ข้อความต้นทางของที่แม่จานิวถูกกล่าวหาเนี่ย
แต่ทีนี้อย่างที่เราคุยเรื่องหนึ่งสองกันมาตลอดคุณอานนท
คือการไปพบว่าถ้ามีสองคนคุยกันเรื่องนี้
แปลว่าต้องโดนได้ไม่ได้แปลว่าเจ้าทุกข์เท่านั้นที่จะโดน

ครับก็คือมันเป็นกฎหมายเขาเรียกอาญาแผ่นดิน

จากนั้นการดำเนินการจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
ก็คือว่าตัวผู้ประสบเหตุเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหาย

ไปร้องทุกข่าโทษกับเจ้าหน้าที่ว่าโอเคพบเห็น
ว่ามันมีการกระทำบางอย่างที่ผิดกฎหมายนะให้เจ้าที่ไปตรวจสอบ

เพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้แปลว่าแม่จานิวจะต้องไป
เขียนในเฟซบุ๊กแล้วก็สาธารณะเท่านั้นถึงจะผิด
ก็คือผมยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีเช่น
คนพูดคุยกันสองคนนะครับแล้วบังเอิญมีบุคคลที่สามมาได้ยิน
บุคคลที่สามเห็นว่ามันมีการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้น
แล้วเขาเอาเรื่องไปแจ้งกับตำรวจอันนี้ก็คือ
รัฐก็จะสามารถทราบว่าโอเคมีการกระทำบางอย่าง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำของคนสองคนอยู่ในบ้าน
แล้วมันบังเอิญไม่มีคนได้ยินเนี่ย

แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อรัฐไม่รับรู้มันก็ไม่เกิดคดีอะไร
เพียงแต่ว่าการที่เป็นการพูดคุยกันในที่ระโหฐาน

อันนี้มันเป็นการพูดคุยโดยมีตัวกลางก็คือระบบ
ซึ่งมันก็จะทำให้มันมีความเสี่ยงที่อาจจะสามารถถูกตรวจสอบได้

แต่ว่าอันนี้มันไปค้างอยู่ระบบที่ใดที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการตรวจสอบมันถึงสามารถไปเข้าถึงได้ว่า
เคยมีการสนทนาอันนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าปรากฏอันนี้เนี่ยนะคะคนสามารถไปแจ้งความได้ไหม

ถ้าคนทราบก็คือเขาก็สามารถไปแจ้งตำรวจจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องไปดูว่า
ผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้วดำเนินการต่อไปอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก่อนจะมาถึงขั้นนี้เนี่ยก็คือว่าเข้าได้อย่างไรถูกไหมที่เราคุยค้างกันไปเมื่อสักครู่นี้คือเข้าได้อย่างไร
แต่เอาล่ะอย่างที่เราเข้าใจกันก็คือว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงอำนาจคอสชใช่ไหมคะทีนี้
พอชั้นที่สองคือว่าพอมีคนพบแล้วเนี่ยนะคะแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเขาเข้าไปได้อย่างไรใช้หมายสารไหมหรือกระบวนการเป็นอย่างไร
คือการตีความว่าจ้า ผิดแต่ไม่ได้อยู่ดีแล้วจ้าแล้วผิดนะคะคือข้างบนเนี่ยโดนกล่าวหาไปแล้วว่าผิดคนที่จ้าเลยถูกกล่าวหาว่าผิดไปด้วยใช่ไหมคะ

มันจะเพราะว่าเขาจะมีมาสามบรรทัศน์ค่ะ
เราก็จะทิ้งช่วงห้านาทีเก้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกมันแสดงถึงความอึดอัดของเรา

วันนี้แรงหน่อยนะเราก็เลยจ้า

พรุ่งนี้ไปกินข้าวด้วยกันนะห้าโมงเย็นเจอกันนะ

ไม่ต้องต่อแล้วรู้เรื่องจบอะไรอย่างนี้

และเจตนาของแม่วันนั้นคืออยากจะจบอยากจะจบ

แต่มันต้องออกแบบสละสลวยนิสัยคนไทยไงขี้เกรงใจ

บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นก็จ้าเอาไว้ก่อนอ่าค่ะตอนตอน
ตอนที่มีเรื่องนี้เนี่ยจานิวรู้อยู่แล้วไหมคะ
ว่าเพื่อนเนี่ยมีการส่งข้อความมาคุยกับแม่บ้าง
ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ทราบมาทราบว่าวันที่มีวันที่มีการดำเนินคดีแล้ว
แล้วเขาเป็นคนคุยกับหลายคนไหมคะคุณบุรินอะ
โอ้คุยเยอะครับเขาก็คุยไปเรื่อยคุยได้กับทุกคน
เขาเป็นคนที่จะมีนิสัยจะชวนทุกคนคุยได้
ชวนคุยชวนคุยคุยใช่ไหมเขาเขาเพิ่งแอดเฟซบุ๊คแม่มา
ได้ประมาณสิบห้าวันเองไม่นานไม่นาน
เราก็เห็นว่าเขาเป็นมวลชนที่ร่วมกิจกรรมกับนิว
ก็เลยรับเพื่อที่จะเออไว้ส่งข่าวสาร
แม่นิวโดนจับอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังไว้แค่ตรงนั้นหวังฝากฝังกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่านิวไม่ได้รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกับแม่ตรงนี้ไม่ได้รู้
แต่รู้ว่าคุยกันบุรินแอดมานะอะไรอย่างนี้รู้
ค่ะแล้วแล้วจานิวรู้จักกับคุณบุรินนานหรือยังก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์
ก็รู้จักในตั้งแต่ช่วงก่อนปีห้าแปดนะฮะ

เราปีเราปีสักเราปีได้ไหม?

แล้วก็มากิจกรรมราชพักษ์ตอนนั้น
ครับ ซึ่ง อันนี้ฉันไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงนี้ มันจะมีผลต่อคดีไหม
แต่ว่าคือสิ่งที่คุณบุรินคุยกับแม่เนี่ยแล้ว
ทำให้แล้วแม่ตอบคำว่าจ้าไปเนี่ยนะคะ

คือจากในช่วงนั้นนะในช่วง
มีใครที่ถูกกล่าวหาเหมือนแม่อีกไหม

ที่เชื่อมโยงกับข้อความคุณบุรินไม่มีค่ะไม่มีเลยอ่าตกลงมันดิ้นได้
ใช่ไหมภาษาเนี่ยสมมุติเวลาต้องสู้คดีกันด้วยวิธีนี้
ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียว
แต่ว่าการที่เราพูดอะไรบางอย่างไป
แบบว่าจะเป็นลักษณะตัดบทลักษณะรับทราบหรืออะไรก็แล้วแต่
คือการรับทราบหมายความว่าสนับสนุนไหม
มันมีน้ำหนักมากพอไหมที่จะว่ากลายเป็นคนร่วมกระทำผิดไปแล้วด้วย
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังเป็น เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่
เพราะว่าเขาก็ยังแซวมีคนแซวกันนะฮะว่า
สมมุติกรณีคุณซายสมมุติว่าผิดจริงเพราะว่าไปสนับสนุน
ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีการเรื่องโพสต์นะ
ถ้าเฉพาะการไปสนับสนุนไปช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
แปลว่าป้าที่ไปหยอดเงิน ก็คือเป็นผู้สนับสนุนด้วยทั้งหมดหรือเปล่า
คนที่ไปหยอดเงินสนับสนุนบริจาคเอาของเอาอาหารไปให้แปลว่า
คนเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีหรือเปล่า
เพราะว่าคุณไปร่วมสนับสนุนคุณรู้แล้วว่าเขาชุมนุมเรื่องอะไร
แล้วคุณเอาอาหารมาให้ก็แปลว่าคุณต้องร่วมรับผิดชอบตรงนั้นหรือเปล่า
อันนี้เป็นเครื่องหมายคำถามอันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใช้มาตรฐานนี้มามาวัด
ไม่ใช่ดูว่าคนที่กระทำเขาได้พูดหรือได้แสดงออกอะไร
เข้าข่ายผิดกฎหมายไหมเป็นเฉพาะบุคคลไปอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ที่เขาแซวกันในเน็ตว่าราชมังก็ไม่พอ
มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าถ้าใช้กฎหมายด้วยมาตรฐานนั้นเนาะแต่ว่า
ตอนนี้คือเข้าใจว่า ศาลเองก็มีการปรับตัวที่จะ
ดำเนินการเรื่องนี้อย่าง รัดกลุ่มและระมัดระวัง
เช่นเราเห็นกรณีที่มาตรา๑๑๒คดีใหม่
ที่ตัวคุณอานนท์นำพาก็เคยพูดเองว่า
ตำรวจเนี่ยเคยจะไปขอออกหมายจับแต่สารท่านก็บอกว่า
ออกหมายเรียกตามกระบวนการเสียก่อน
ถ้าผู้ต้องหาเขาไม่มาจึงค่อยออกหมายจับ
ซึ่งจะต่างจากกรณีอย่างกรณีของแม่เนี่ย

แล้วแม่เนี่ยถึงภาษาพอรู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับ

ซึ่งจริงเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะออกหมายเรียกก่อนได้อะไรอย่างนี้
เหมือนคดีทั่วไปที่เราเรียงลำดับมาใช่ไหมค

คืออำนาจเขาสามารถที่จะออกได้เลยก็จริง
เพราะว่าเป็นความผิดที่โทษเนี่ยเกินเข้าใจ

ถ้า คุณจะมาเข้าสู่กระบวนการแล้ว

ก็ไม่มีความจำเป็นคือหมายจับเนี่ย
มันจะไปมีผลอาจจะไปมีผลในเรื่องของการขอประกันตัวว่า

ก็อาจจะไปกระทบสิทธิ์เรื่องของการขอประกันตัวในชั้นนั้น
ค่ะ ทีนี้ขอนอกเหนือจากคดีแม่ขอตามคดีคุณนิดนึงเอา
คดีคุณเยอะนะแต่ดิฉันขอถามถึงคดีที่คุณโดนทำร้ายร่างกาย

ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยทั้งสองคดี

คือจับใครไม่ได้นะตำรวจก็จะบอกว่าอย่างอันแรกเนี่ยก็บอก
ใบไม้บังกล้องวงจรปิดอันที่สองที่โดนสาหัสเนี่ย

หมายจับไม่ได้ออกหมายเรียกคือจะจับอะไรก็ไม่ได้
ขอยุติการสอบสวน ก็เลยยุติ
ขอยุติการสอบสวน ก็คือไม่ตามต่อแล้วเหรอคะ ครับ
เว้นแต่ว่าจะมีหลักฐานใหม่ซึ่งหลักฐานใหม่จะมีขึ้นได้ก็ต้องตำรวจก็ต้องทำการสืบสืบสวนสอบสวนหาคนร้าย

ได้ตัวหยุดไม่ไปต่ออย่างนี้เหรอ

ยกเว้นแต่ว่าตำรวจจะไปดำเนินการในการหาคนร้าย เมื่อไหร่
อีกครึ่งนาทีแล้วสภาพร่างกายของจานิวตอนนี้เป็นไงคะ
อันนี้ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยก็ก็เกือบปกติก็มีสายตาผมเนี่ย
ตอนนี้ผมก็เสมือนจอประสาทตาข้างนี้เนี่ยเสียหายจนมองแทบมองเห็นได้ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงสามสิบ
ตอนนี้เหมือนผมเนี่ยเป็นเหมือนคนคนตาข้างเดียวบริยาย
ครั้งนี้เหมือนมอง คือเราเราเรามองจากคนนอกเราจะไม่รู้อาการผิดปกติ
แต่ว่าในแง่ของการใช้สายตาจะเท่ากับเหมือนกับเกือบจะเรียกได้ว่าบอดข้างหนึ่งเหรอ

ประสาทมันเสียหายตั้งแต่วันที่โดนตี

ไม้เข้ามาที่โดนเข้ามาที่ตาก่อน
เอายังไงก็คือเดี๋ยวคือมันจะต้องมีกระบวนการต่อจากนี้นะคะ
แต่ยังไงเบื้องต้นวันนี้ขอแสดงความยินดีกับแม่ก่อน

แล้วก็หลังจากนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ